และนี่ฮะอาเอกสรพงษ์ชาตรีเมื่อวานเสียชีวิตด้วยวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
โรคมะเร็งที่ท่านรักษามาอยู่นานเหมือนกันนะครับ
และท้ายที่สุดนะฮะการจากไปของพระเอกตลอดกาล

ก็ทำให้มีคนร่วมแสดงความเสียใจแสดงความอาลัยจำนวนมากนะครับ
โดยวงการบันเทิงถือว่าสูญเสียบุคคลสำคัญไปอีกท่านหนึ่งคือ
อาเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับจากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง
หลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยมะเร็งปอดลุกลาม
รักษาที่โรงพยาบาลบำรุงราชตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
โดยคุณอาสรพงศ์ได้จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ สิบ มีนาคม อายุรวม เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ
สำหรับอาสรพงษ์ชาตรีเนี่ยชื่อเดิมว่านายกรีพงศ์เทียมเสวตนะครับ
เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครสิทธิยา
สมรสกับคุณดวงเดือนจิไทยสงศ์รองมิสไทยแลนด์เวิลด์พศ สองพัน
และรองนางสาวไทยพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ
แล้วก็อาเอกสรพงษ์ชาตรีได้ชื่อว่าเป็นพระเอก
เรียกว่าเป็นพระเอกนักบุญหรือพระเอกใจบุญ
เพราะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อาเอกก็ไปวัดไปว่าทำบุญบ่อยครั้ง
แล้วก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จะต่อยอดพระพุทธศาสนานะครับ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของนางชั้นเทียมเสวดอายุ แปดสิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณอาสรพงศ์
อยู่ในอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ก็มีญาติญาติและชาวบ้านมาให้กำลังใจมากมายนะครับ
โดยคุณดวงใจฮาไทยการพร้อมด้วยคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ณอายุทยา
ซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ได้เดินทางมารับคุณยายชั้น
เพื่อไปร่วมพิธีรดน้ำศพในวันนี้ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ
คุณยายฉันร่ำไห้เสียใจบอกว่ายังทำใจไม่ได้
รู้สึกเสียใจเพราะว่าเพิ่งจะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลได้ไม่นานนะครับ
แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากโดยได้สวดมนต์ทุกวันทุกคืน
ได้รับข่าวเศร้าตอนกี่โมงยังไงครับ
เมื่อตอนห้าโมงเนี่ย หลานมาบอก นะฮะ ว่า
เขาคงไปแล้ว
หลานสนิทไม่กล้าบอก
ตอนนี้เท่าที่พี่สมพงศ์เขาเขาเป็นห่วงอะไรอยู่ครับ

มีอะไรเป็นลางที่คิดว่าเขาจะต้องไปไหมครับ

ด้านของคุณทัศวรรณเสนีวงณอายุทยาหรือว่าอาโย

และเป็นอดีตภรรยาของคุณอาสรพงศ์

บอกว่าหลังทราบข่าวคุณอาสรพงศ์เสียชีวิตไป
ก็เสียใจครับแล้วก็รีบเดินทางมาที่นี่
เพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึกของคุณยายฉัน
ที่ต้องสูญเสียน้องชายอันเป็นที่รักไปนะครับ

ว่าคุณสรพงศ์ไปดีแล้วน้องชายไปดีแล้วนะครับ
แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมคือวันนี้แหละครับ
ก็จะไปร่วมส่งน้องชายไปสวรรค์ด้วยกันนะฮะ
ขณะที่คุณพิมอับศรเทียมเสวดหรือว่าคุณขวัญนะครับ
ซึ่งเป็นลูกสาวทายาทของคุณสรพงศ์เนี่ยนะฮะ
ได้ขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา

ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มีนาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา
ที่สารากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพมนครนะครับ
ซึ่งทายาทเองจะเก็บศพของคุณอาสอพงศ์ไว้บำเพ็ญกุศลหนึ่งร้อยวัน

จะได้ขอพระราชทานเพลิงศพคุณอาสรพงศ์ต่อไปนะครับ

การเสียชีวิตนะคะของพระเอกตลอดการในวงการบันเทิงไปเนี่ย
คนบันเทิงเองก็ร่วมกันไว้อาลัย
โดยการโพสต์ภาพลงในโซเชียลนะคะ
ไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคุณเกรทวรินทร
ก็มีการโพสต์ภาพภาพนี้ค่ะเป็นภาพหมู่
บอกว่าเพิ่งรู้ข่าวว่าอาเอกที่เคยร่วมงานกันกับอาเรื่องปีแก้วนางหง
ตอนนั้นอายังเท่มากอยู่เลยแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
นอกจากนี้ค่ะคุณจตุรงค์ก็โพสต์ภาพสมัยที่อาเอกยังหนุ่ม
แล้วก็เขียนข้อความนี้นะคะว่า ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่น่าเคารพกราบไหว้
ส่วนคุณป๋อณัฐวุฒิก็ลงภาพในอดีตของอาเอกแล้วก็บอกว่ากราบลาพี่เอกครับ
กราบขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
คุณนุ่นคุณหลุยก็มีการร่วมแสดงความอาลัยโพสต์ลงในไอจี
รวมถึงคุณอาร์ตพระสุทธิ์นะคะลงเป็นคลิปวิดีโอค่ะ
ที่ได้เคยแสดงละครร่วมกันกับอาเอกแล้วก็บอกว่าด้วยรักและอาลัย
ผมได้ร่วมงานกับอาหลายเรื่องอาเป็นคนน่ารัก
เวลาอยู่ในกองเป็นผู้ใหญ่ที่สอนลูกสอนหลาน

คุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยนะคะก็บอกว่าขอบคุณครับ
ที่เคยสั่งสอนผมคอยเป็นห่วงทำให้ผมได้รู้จักเก็บเงิน
ในการอยู่ในวงการนี้พอรู้ข่าวอาแล้วก็เสียใจ
ขอให้อาอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป
แล้วก็คุณแท็กพระรันยูก็ลงภาพอาลัยอาเอกเหมือนกัน
และแน่นอนนะครับมีหลายคนเข้าเดินทางกราบรูปหล่อหลวงพ่อโตนะครับ
ที่วัดหลวงพ่อโตที่จังหวัดนครราชศรีมา
วัดแห่งนี้หลายคนเรียกว่าวัดสรพงศ์นะครับ
เพราะอย่างที่บอกไปนะฮะว่าอาเอกสรพงษ์ชาตรีเนี่ย
ถือว่าเป็นพระเอกใจบุญพระเอกนักบุญ
ท่านชอบในเรื่องของพระพุทธศาสนา
ท่านมีความศรัทธาในเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับ
และก็แน่นอนนะครับว่าวัดแห่งนี้นะครับ
เป็นวัดที่พระเอกใจบุญเป็นผู้สร้าง
วัดหลวงพ่อโตนะครับหรือว่าอ่า
มูลิธิสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังศรี
หรืออุทยานสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
ปรากฏว่ามีบรรดานักท่องเที่ยวเดินทางไป
ที่สถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต
รวมถึงอาคารต่างตรงนี้นะครับ
ก็แน่นอนนะครับว่าทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่นี่เช่นเดียวกันนะครับ
ทีมข่าวไปพบกับนายสมพรพลจันทึกอายุ หกสิบหก ปี
ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลรักษาความปลอดภัย
อยู่เฝ้าอาคารมินิมาตรเพียงคนเดียวนะครับ
นายสมพรเล่าให้ฟังบอกว่าได้ทำหน้าที่เป็นรอปภ.
ของอุทยานหลวงปู่โตนานกว่า ห้า ปีแล้ว
เมื่อรู้ว่าคุณเอกซึ่งเปรียบเสมือนพ่อ
มาเสียชีวิตก็รู้สึกเสียใจมากนะครับ
ที่ผ่านมาได้รับความเมตตาช่วยดูแลครอบครัวมาโดยตลอด
เมื่อมาสิ้นสุดอาเอกก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ารู้ว่าท่านเสียก็เสียใจแล้วครับผม เสียใจก็เคยอยู่กับท่านมาตั้งหลายปีนิสัยท่านดีครับ ท่านก็ดูแลทุกคน แต่ใครผิดท่านก็พูดไปตามผิด ใคร พูดถูกท่านก็พูดไปตามถูก ท่านคนพูดตรงครับ ท่านก็ห้ามเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่ อืม อ่าครับ อืม อืมครับ
ก็สอนว่าเดินไปทางไหนเห็นก้นบุหรี่ก็เก็บนะ ใบไม้อะไรก็เก็บก็สอนสอนทุกอย่างครับ ส่วนบรรยากาศที่มีคนเดินทางไปกราบสักการะรูปหล่อหลวงพ่อโตภายในวิหารเนี่ย
ก็เมื่อเช้าทีมข่าวของเราไปนะฮะ

ขณะที่จุดทำบุญต่างเช่นจุดบูชาวัตถุมงคล
จุดทำบุญซื้อกระเบื้องมุงหลังคาแล้วก็ซื้อที่ดิน
ก็ยังเปิดให้ประชาชนร่วมทำบุญตามปกตินะครับ
นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะครับคือคุณป้านงนาเกิดโต
ก็ทราบข่าวของคุณอาสรพงศ์เสียชีวิตนะครับ

เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับส่วนการเสียชีวิตของคุณอาสรพงศ์นั้น
รู้สึกเสียใจมากเพราะว่าตนเองนั้นเป็นแฟนคลับมาตลอด
ดูทั้งหนังดูทั้งละครเกือบทุกเรื่องนะครับ
ถือว่าเป็นพระเอกที่มีนิสัยดีมากชอบทำบุญช่วยเหลือสังคม
ไม่มีประวัติที่เสื่อมเสียดังนั้นวันนี้นะฮะ
คุณป้านงนาก็เลยมากราบขอพรจากหลวงพ่อโต
ขอให้ช่วยโดนบันดาลให้คุณสรพงศ์ไปสู่สวงสวรรค์นะครับ
สำหรับการจัดกิจกรรมไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณอาสรพงศ์นั้นนะครับ
ทีนี้ก็ต้องรอให้คณะกรรมการมูลที่ประชุมหาบรือกันก่อนว่าจะจัดขึ้นเมื่อไหร่
แต่ก็คงเป็นหลังจากเสร็จพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่กรุงเทพมหานครแล้ว
เนื่องจากคณะกรรมการวัดทุกท่านต้องไปร่วมพิธีที่กรุงเทพด้วยนะครับ
ส่วนที่วิหารนั้นยังเปิดให้ประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวและกราบสักการะรูปหล่อของหลวงพ่อโตด้วยนะครับ
สำหรับมูลที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมลังศรีเมตตาบรมี
ก็อยู่ที่บ้านโนนกลุ่มที่ตำบลมิตรภาพอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
และอย่างที่บอกว่านักท่องเที่ยวเรียกติดปากว่าวัดสรพงศ์นะครับ
คุณอาสรพงศ์เคยบอกไว้ว่าสารที่แห่งนี้เป็นมูลที่ไม่ใช่วัด
แต่คนทั่วไปจะเรียกกันแบบเข้าใจง่าย
วัดหลวงพ่อโตหรือว่าหลวงปู่โตอำเภอศรีคิ้วหรือวัดสรพงศ์นะครับ
ขณะเดียวกันสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชศรีมา
ได้ระบุถึงวัดสรพงศ์ไว้ว่าชื่อวัดโนนกลุ่มหรือว่าวัดหลวงพ่อโต
แล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็มีโรงทานที่ใครก็สามารถที่จะเข้ามารับประทานอาหารได้
ก่อนหน้านี้คุณอาสรพงศ์จะเดินทางมาที่นี่เป็นประจำนะครับ
แล้วก็คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวและแฟนคลับที่มาร่วมทำบุญด้วยตนเองเสมอเลย
คือเราจะเห็นภาพแหละคุณอาสรพงศ์เนี่ยคือนั่งยิ้มต้อนรับ
แล้วก็แฟนคลับก็จะมาขอถ่ายรูป ครับ